บอกที่บอกเตือนพระว่าเอาผ้าอุดจมูกออกไอ้นี่เป็นไรมาจากวัดธรรมกายเหรอ
โธ่ โอ้ย
ผมเข้าใจจะเป็นหวัดก็ติดไปถ้าไม่ได้เป็นหวัดอย่าไปฆ่าคานจมูกน่าเกลียด นะ
ได้ที่ไหนครับติด ค่าจมูก
ขอยกเลิกมาตราสี่ผมไม่ยกเลิก
แล้วไม่ต้องมาบอกว่าจะไปยึดพระเพออะไร ตรงคงทองคำอะไรมันโอ้ยผมยังไม่รู้อยู่ไหนมีอะ
ก็มันยังรั่วไปสหกรณ์เครดิตยูเนียนเลย
เนี่ยคิดให้มันเป็นอย่างนี้ดิมันจะรู้คำตอบเอง